ประชาชนชาวกัมพูชาหลายร้อยคนครับต่างพากันร่วมงานศพของนายแกมเล
นักเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลกัมพูชา
หลังจากที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตที่ปั๊มน้ำมันเมื่อวานนี้นะครับ

นักเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลกัมพูชา
อายุ สี่สิบหก ปีซึ่งถูกยิงเสียชีวิต
ขณะที่ดื่มกาแฟภายในร้านสะดวกซื้อที่ปั๊มน้ำมันในกรุงพนมเปญ
ได้ถูกนำมาประกอบพิธีภายในวัดแห่งหนึ่งที่กรุงพนมเป็น
โดยมีการตกแต่งเต็นต์ด้วยทงชาติและดอกไม้
โดยมีผู้เข้าร่วมงานหลายร้อยคนต่อแถววางดอกไม้
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด
และฝ่ายค้านที่ต่างหวังจะคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งปีหน้า
นายแกมเลยนักเคลื่อนไหวเพื่อชาวบ้านหรือว่ากลุ่มคแมร์เพื่อคแมร์
ตีแผ่อาณาจักรทางธุรกิจของผู้นำกัมพูชาและครอบครัวที่มีมูลค่ามากกว่า หมื่น ล้านบาท
ว่าทางการกัมพูชาจะสามารถจับกลุ่มมือปืนผู้ก่อเหตุอายุ สามสิบแปด ปีได้
โดยอ้างว่าสาเหตุที่ลงมือเป็นเพราะความขัดแย้งเรื่องเงิน แต่ผู้สนับสนุนนายแกมเลยก็มองว่ารัฐบาลน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้